มาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

กาดขาวค่ะสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทยก็ราคาสูงนิดนึง

ส่วนพริกจินดาแดงก็อยู่ที่